กันยายนสองพันห้ามร้อยสามสิบหกพบศพหญิงสาวถูกยิงเสียชีวิต
ในรถยนต์นิสันซันนี่สีขาว

ที่น่าเวทนาแพทย์

มันกลับมาแล้ว

ที่เข่าลักษณะข่มขืน
ฆ่าชิงทรัพย์ต่อมาทราบ

หินก่อนหน้านี้สองปีตำรวจสืบสวน
จนพบบ่อแสชิ้นสำคัญเป็น

นิรนาม เธอเล่าว่าขณะที่เธอ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลได้พบ

มีหญิงที่หมายปองอยู่แล้ว

จึงยอมจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนกระทั่งมีลูกสาว
เมื่อเวลาเปลี่ยนคำหวานเริ่มไม่หวานคำสัญญากลับถูกลืม

อดคล้องกับคำให้การของแม่สยามนเล่าว่า
เมื่อครอบครัวรู้ว่าทั้งคู่แอบอยู่ด้วยกัน
จึงบังคับให้ลูกสาวอย่าขาดจากหมอบัณฑิต
และเรียกเงินสองล้านบาทเป็นค่าเลี้ยงดูน้องอิงอิงลูกสาว
แม้อย่าขาดกันแล้วแต่สยามนยังไม่หมดรักหมอบัณฑิต
นำเงินที่ได้ไปเปิดร้านขายเสื้อใกล้คลินิกของหมอ
และเมื่อรู้ว่าหมอบัณฑิตกำลังจะแต่งงานใหม่
เธอประกาศว่าจะไปทำลายงานแต่งงาน
จนถูกหมอข่มขู่ให้ออกไปจากหัวหิน
แต่เธอยังดึงดันไม่สนคำขู่
จากพยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจมุ่งปมสังหารไปที่เรื่องชู้สาว
หมอบัณฑิตตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ขณะที่ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าสยามนไม่ได้ถูกข่มขืน

กระทั่งจับกลุ่มได้ยกแก๊งพวกเขาซัดทอดว่าหมอบัณฑิตเป็นผู้บงการ

กลัวสยามนจะไปทำลายงานแต่งงาน

ตุลาคมหมอบัณฑิตถูกตำรวจบุกจับกลุ่มได้ที่โรงพยาบาล
บรรจบนินห้อยหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่า
คืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก หมอบัณฑิตลวงสยามนให้มาพบ
ขณะสยามนขับรถออกมาบนถนนพวกเขาขับรถกระบาดตามปาดหน้ารถของเธอ
และสั่งให้หยุดรถจากนั้นใช้มีดกับปืนจี้
บังคับให้สยามนกับลูกสาวไปนั่งที่เบาะหลัง
ก่อนขับรถของสยามนไปที่จุดเกิดเหตุ
แล้วใช้มีดแทงที่หน้าอกจนทำให้เธอเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาว
จากนั้นคนร้ายอำพลางศพว่าเป็นคดีข่มขืนฆ่าชิงทรัพย์
ปฏิเสธจนตลอดขึ้นศาลก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่หมอไม่ได้ฆ่าจริง
แต่บอยเป็นคน จ้างวานใช้
ก่อนที่จะไปทำงานให้ไปเอาน้ำอสุจิของใครซะ
อันหนึ่งมาทำเหมือนข่มข่มขืนอะข่มขืนแล้วฆ่าพาเจ้ามาม้วนม้วนม้วนม้วนม้วน
รัดคอแล้วคอดึงมาอย่างนี้แล้วก็เอามีดแทง
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตหมอบัณฑิต
ก่อนได้รับการอภัยโทษลดโทษเหลือหนึ่งในสี่จำคุกสี่สิบปี
ระหว่างนั้นได้รับพระราชทานอภัยโทษ
พ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่